แรงงานเถื่อนทะลักจับได้อีกแล้วเนี่ยนะคะ
ตำรวจสพสะดาวก็มีการระดมกำลังกัน
แล้วนี่ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ค่ะจับแรงงานเถื่อนชาวเมียนมา
จับได้ดูสิคุณทัศนัยนั่งอยู่แบบมืดแบบนี้
นี่คือจับได้อยู่กลางสวนยางเลยนะ
โดยทางกลุ่มผู้ค้าแรงงานเถื่อนข้ามชาติเนี่ย
พยายามที่จะขนแรงงานเถื่อนต่างด้าวชาวเมียนมาเนี่ย
แล้วใช้ไทยเป็นทางผ่านจะลักลอบเข้าไปทำงานในมาเลเซีย
คือผ่านทางไทยมาก่อนแล้วก็ค่อยส่งต่อไปที่มาเลเซีย
เมื่อตอนตีหนึ่งเนี่ยนะทหารหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ห้า
แล้วก็ตำรวจที่สพสะดาวที่สงขลาเนี่ย
รวมถึงเจ้าหน้าที่ชุดเฝ้าตระเวนชายแดนตชดสี่สามศูนย์สี่
ชาวบ้านเขาแจ้งมาค่ะบอกว่ามาดูหน่อยเนี่ย
มีกลุ่มแรงงานต่างด้าวซ่อนตัวอยู่ในป่าสวนยางพารา
ริมรั้วชายแดนไทยมาเลเซียเลยที่บ้านด่านนอก

เจ้าหน้าที่ไปถึงค่ะตีหนึ่งก็ไป
พอไปถึงเจอเป็นกลุ่มแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมาเนี่ย
นั่งรวมกลุ่มกันอยู่แบบมืดในป่าสวนยางแล้วฝนก็ตกลงมาด้วยนะ
ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยพอแรงงานต่างด้าวก็เห็นเจ้าหน้าที่
สะดุ้งค่ะตกใจวิ่งหนีไปคนละทิศคนละทางเลย
เจ้าหน้าที่ก็สามารถที่จะตามจับกลุ่มมาได้เก้าคน
แต่คุณคิดดูมืดแบบนี้วิ่งหนี
จับเจ้าหน้าที่จะไปจับแต่ละคนมามันยากนะ

ใช่ค่ะมืดด้วย๑ฝนตก๒
แล้วพอจับมาได้เก้าคนเป็นผู้ชายแปดคนผู้หญิงหนึ่งคน
จากการตรวจสอบเนี่ยนะคะก็เป็นแรงงานต่างด้าวที่หลบหนีเข้าเมือง
ไม่มีเอกสารการเดินทางไม่มีเอกสารอะไรหรอกค่ะ
ทีนี้ก็ต้องคุมตัวไปขึ้นรถที่สพสะดาว

ก็จะมีการผลักดันกลับสู่ประเทศต่อไปนะคะ